คุณผู้ชมครับไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ถูกรถชนนะคะ แล้วก็มีการเข้าไปทำร้ายซ้ำจน บาดเจ็บ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เหตุการณ์นี้ญาติยังแคลงใจ แล้วก็ยังบอกว่าจะไม่เผาศพผู้ตาย
จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ มาดูเรื่องราวนี้กันคุณผู้ชมคะ อืม
จากกรณีที่นางสาววันธนีชินนอกค่ะอายุสามสิบสามปีมาร้องเรียนกับที่ไทยรัฐทีวีค่ะว่า
นายทวีศักดิ์สันทัศน์อายุห้าสิบเอ็ดปีเพื่อนของเธอเนี่ยถูกฆาตกรรม
ไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุตามที่ถูกตำรวจแจ้งข้อหาไป
เธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะนายแมนผู้ก่อเหตุ
พยายามจะมาตามต่อแยลักษณะคล้ายจะมาจีบ และมักพยายามมาสะกดรอยตาม
ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยอาสาจะขี่รถมอเตอร์ไซค์
ประกบตามไปส่งที่บ้านในอำเภอโชคชัยค่ะ
โดยผู้ตายมีการนัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
บนถนนสายปักธงชัยนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ย
เธอ กับรถของนายแมนเนี่ยมีการขับรถมาจี้ท้ายของเธอแล้วก็มีการขับแซงขึ้นมาตีคู่แล้วมีการเปิดกระจกพยายามบอกให้ปลดล็อก Facebook
แล้วก็มาขับปาดหน้าเธอนะคะจนต้องเบรกกระทันหันนะคะเนี่ยทำให้เหตุการณ์วันนั้นอะตอนนั้นอะพอเบรกกระทันหันปุ๊บเธอกับผู้เสียชีวิตเลยต้องหยุดรถค่ะ
พอหยุดรถปั๊บนายแมนก็มีการต่อว่าผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตก็พยายามขับรถหนีนะคะ พยายามหนีละแต่ว่านายแมนเนี่ยก็มีการขับรถพุ่งชนรถของผู้ตายจนเป็นอย่างนี้ค่ะครับ อืม
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นตกลงไปในป่าข้างทางนะคะลงไปในพงหญ้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นนายแมนเนี่ยก็ลงจากรถไปกระทืบผู้ตายซ้ำเธอบอกเธอมั่นใจค่ะว่านายแมนเนี่ยตั้งใจขับรถชน นะคะ นั่นแหละ
ญาติก็เลยบอกว่าเอ๊ะจะแจ้งแค่ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอย่างเดียวมันถูกต้องเหรอ เพราะโดนกระทืบด้วยมัน คือเรื่องของการฆาตกรรมใช่หรือไม่ ได้อย่างไรใช่ค่ะใช่หรือไม่อันนี้คือที่ที่มีความสงสัยเกิดขึ้นมานะคะอันนี้คดีเกิดขึ้นไปละเหตุการณ์เกิดขึ้นไปละ พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศหน่อยที่วัดโคกสูงนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันทำพิธีฌาปนกิจศพนายทวีศักดิ์ค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็มีบรรดาคนที่รู้จักแล้วก็เคยทำงานกับผู้ครับ ตายรวมถึงครอบครัวแล้วก็ญาติสนิทเดินทางมาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก
ก กระทั่งเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาหลังทำพิธีทอดผ้าบังสกุลเรียบร้อยและตามประเพณีก็ต้องมีการเคลื่อนศพเข้าสู่เตาเผานะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยแขกที่มาร่วมงานก็เริ่มสงสัยกันนะคะว่าทำไมถึงไม่มีการเคลื่อนศพของผู้ตายลงมาจากศาลาสวดศพ จากนั้นค่ะทางครอบครัวมีการประกาศนะคะประกาศบอกว่าจะยังไม่เผาศพนายทวี

พี่ไม่ได้เผาแต่ดวงวิญญาณพี่ต้องไปสู่สุขติเพราะว่าเราญาติพี่น้องทุกคนจะหาความยุติธรรมให้พี่ในสิ่งที่เขาทำกับพี่ยังไง
ซึ่งพี่เป็นคนที่ดีมากพลเมืองที่ดีมาก
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจภูธรโพกลาง
ก็มีการแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตกับนายแมนค่ะ
ส่วนที่ทางครอบครัวของฝั่งผู้ตายยังติดใจ
หลังจากนี้ตำรวจต้องรอผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลถึงสาเหตุการตาย
แล้วก็รอพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
โดยยืนยันว่าหากพบว่ามีกรณีตามที่ครอบครัวของผู้ตายยังคงคาใจ
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมทันทีค่ะ
พร้อมย้ำว่าตำรวจเนี่ยทำหน้าที่ตามขั้นตอนและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ